สำหรับลูกทุ่งสาวคนนี้นะคะน้องมิวค่ะน้องมิวออน
ทำบุญไหว้พระอยู่แล้วแต่ถ้าถามว่ามีไปศักดิ์หรือว่าลงหน้าหน้าทองที่ไหนหรือเปล่านะคะ
น้องบอกว่าพี่หนูยังไม่เคยทำเลยค่ะ
ก็มีแค่ครอบครูนะคะเวลางานประจำปีของช่องค่ะ
ฟังแค่นี้ก็นึกว่าจะเป็นคนสายบุญธรรมดา
แต่พอน้องบอกว่าถ้าเป็นเรื่องราวของขลังเนี่ย
หนูก็แค่เบาค่ะพี่แค่ฝั่งตระกุดค่ะ
ไว้ที่แขนข้างซ้ายไปสองดอกเองโอ้นะคะ

เห็นหน้าหวานแบบนี้นะคะใจกล้าฝังตะกุดด้วย

ดูภาพตามยังแบบรู้สึกแบบหวัดเสียวแทนเลยอะ

ตอนที่ฝังไปเนี่ยค่ะก็รู้สึกว่าแบบ

ก็ตั้งแต่ฝังตะกุดมานะคะชีวิตก็มีแต่สิ่งดี

อยู่ก็มีผู้จัดติดต่อมาให้เล่นละคร
คือน้องเป็นนักร้องแต่ก็ได้เล่นละครด้วยค่ะ
แล้วรู้ไหมคะว่าคนที่ชวนเข้าสู่วงการนี้ก็คือใครรู้ไหมคะ
นักร้องหนุ่มรุ่นพี่ร่วมค่ายลำเพลิน บักลำเพลิน นั่นไง
นี่แหละค่ะนะคะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปฟัง
เรื่องราวนะคะ จากน้องมิ้วกันเลยดีกว่าค่ะ ตอนนั้นไปร้องเพลงด้วยกันไปคอนเสิร์ตด้วยกันที่ที่อุดรนะคะแล้วก็ใช่แล้วเขาก็บอกน้องมิ้วที่อุดรมีวัดหนึ่ง วัดประจำพี่ หลวงพ่อท่านฝังตะกรุดขลังมากก็เลยเอาไปเลยจัดเต็ม
มันแล้วแต่ความเชื่อคนด้วยนะคะแต่ของมิวเนี่ยจะเป็นแนวปฏิบัติแบบว่าไม่ได้งมงายขนาดนั้นแต่เป็นแบบ
จากตะกรุดด้วย จริงๆอยากไปอีกค่ะ มีเล็งจะไปอีกรอบไหมคะ
ส่วนมากมิ้วจะฝังเกี่ยวกับเรื่องงานหมดเลยค่ะ

ก็เลยกลับไปก็น่าจะต้องเรื่องสุขภาพสักหน่อยนึงใช่ค่ะ ใดๆ